สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับวันนี้พูดคุยกันถึงเรื่องของฟุตซอลอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์น่าจะเริ่มแข่งขันแล้วนะครับในรายการชิงแชมป์อาเซียน
ซึ่งเรานั้นก็เตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่องกับน้องนะครับที่อายุส่วนใหญ่นั้นจะต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ปี
แล้วก็มีสองคนนะครับที่อยู่ในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีที่เราจะใช้ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่เราเป็นเจ้าภาพเป็นรายการสำคัญนะครับ
ครั้งแรกที่ เอ เอฟ ซี จัดการแข่งขันขึ้นวันนี้พูดถึงความพร้อมกันนะครับ
สื่อมวลชนเนี่ยมากันแน่นขนาดเลยครับ ก็เป็นการ บอกให้นักข่าวนะครับได้เข้าใจถึงวันเวลาการแข่งขันแล้วก็จุดประสงค์ในการเตรียมทีมชาติไทยในทุกๆครั้งไปนะครับ
งานวันนี้ให้เกียรติเลยนะครับสำหรับพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับเดินทางมาเป็นประธานในงานเลยแล้วก็มี
บิ๊กปอมนะครับคุณอริสักเบนจาสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
คุณจิตสุภาวัชรพลนะครับเจ้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และการตลาดสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ซึ่งการพูดคุยกันนะครับก็มีการบอกกล่าวให้กับแฟนๆฟุตซอลได้ทราบนะครับว่า
ไทยเป็นแชมป์ สิบเอ็ด สมัยจาก สิบสอง ครั้งที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งครั้งที่เรานั้นไม่ได้แชมป์ก็คือเราไม่ได้ไปส่งไปแข่งนะครับ
ถ้าเราไปแข่งครั้งไหนคือเราได้แชมป์ทุกครั้งนะครับ
ไทยสายเอร่วมกับตีมอร์แล้วก็บรูไนสายบีมาเลเซียพม่าลาวแล้วก็อินโดนีเซียครับ
บิ๊กออสนะครับในฐานะนายกสมาคมก็บอกว่า
รายการนี้ทีมฟุตซอลไทยนั้นจะคว้าแชมป์ได้แน่นอนนะครับ
แม้ว่าจะมีเด็กอายุน้อยตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปี
แต่ถือว่าเป็นการสร้างนักเตะหน้าใหม่ขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในอนาคตครับ
ก็เชื่อว่าการจัดการแข่งขันนี้นะครั้งนี้นะครับ
จะเป็นประโยชน์กับทีมนักกีฬาฟุตซอลทีมชาติไทย
ที่จะได้มีการเตรียมตัวการหาประสบการณ์
และการเฟ้นหาหรือสัญหานักเตะรุ่นใหม่
ซึ่งจะขึ้นมาเล่นในระดับทีมชาติ
หรือมาเป็นตัวแทนนักกีฬาทีมชาติซึ่งอาจจะต้อง เลิกลาไปนะครับ
ในฐานะผู้รับหน้าที่ในการถ่ายทอดสดคุณจิตสุภาวัชรพลนะครับ
ก็บอกว่าคู่ที่ไม่ใช่ทีมไทยเราแข่งขัน
ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะรับชมผ่านทุกช่องทางได้อย่างแน่นอนนะครับ

ขณะที่ข่าวดีอีกหนึ่งเรื่องนะครับของวงการฟุตซอลลีกไทย

ไทยรัฐทีวีก็ยังคงได้สิทธิ์ในการถ่ายทอดสดเช่นเดิมครับ
ก็จริงเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปีนี้จริงก็ยังอัดแน่นเหมือนเดิมนะคะ

ทั้งคุณภาพเสียงคุณภาพของภาพ
นักภาคผู้บรรยายที่จะช่วยสร้างอรรถรสในการรับชมเกมนะคะ
ก็จัดเต็มแน่นอนเหมือนเดิมตามมาตรฐานคุณภาพของไทยรัฐทีวีค่ะ
ปีนี้เรายังถ่ายทอดฟุตซอลลีกเหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าจำนวนแมชต่อต่อสัปดาห์ที่เราจะถ่ายอาจจะลดลง
คุณภาพในการถ่ายทอดสดยังเหมือนเดิมค่ะ
ก็อัดแน่นทั้งทุกอย่างที่เรามี
แล้วก็ประโคมสรรพกำลังลงไปเท่าเดิมแน่นอนค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับโปรแกรมในการลงเล่น
ก็จะเล่นเกมแรกกับตีมอร์ก่อนวันที่
ส่วนรอบรองวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็รอบชิงนะครับวันที่ยี่สิบเก้า
ทุกนัดที่ทีมไทยลงแข่งขันไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดครับ